ทุกผู้ชมครับคือผู้ที่เขาติดโควิดสิบเก้ากันในช่วงเวลานี้เนี่ย
หลายคนเนี่ยรอเตียงหาเตียงค่ะบางคนไม่ได้เตียงนะ
เสียชีวิตอยู่ที่บ้านก็มีรักษาหายอยู่ที่บ้านก็มี
แต่ไปดูผู้หญิงคนนี้ครับเธอชื่อว่านกยักษ์นะนางสาวนกยักษ์ นี่ฮะ
ที่นี่คือโรงพยาบาลนะครับทุกผู้ชมครับโรงพยาบาลกุมภาวะปี
เธอเป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าได้ห้องได้เตียงฮะ
เช้าวันนี้ครับเจ็ดนาฬิกาวันนี้ฮะตอนเช้าเลย
หลบออกจากโรงพยาบาล เนี่ย เดินหนีออกไปซะอย่างนั้นแล้วติดโควิดสิบเก้า อ้าว
อยู่ในระหว่างการรักษานะครับทุกผู้ชมครับเอาเผื่อใครพบเห็นนะฮะ
คือด้วยข้อกำหนดทางการแพทย์เรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ย
เราก็ต้องเบอร์หน้าเบอร์ตาไว้หน่อยปิดไว้หน่อย
แต่เผื่อใครพบเห็นหญิงสาวที่มีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ
อายุสามสิบสองปีนะชื่อจริงชื่อนางสาวรัตนาธินี
ชื่อเล่นชื่อนกยักษ์เป็นชาวบ้านโพนิมิตรตำบลห้วยเกิ้ง
อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีติดโควิดสิบเก้า
รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลกุมภาวะปีวันนี้เจ็ดโมงเช้าวันนี้
หลบออกจากโรงพยาบาลไป หมายเลขโทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับคือใครพบเห็นแจ้งหน่อยนะฮะ
คือตำรวจบอกว่าเธอเนี่ยมาจากสมุทรปราการนะ
มาขอรักษาตัวโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลกุมภาวะปี
ตั้งแต่สิบสองสิงหาคม แล้วอยู่ดีหนีออกจากโรงพยาบาลไป
ตอนนี้ก็กำลังประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมเนี่ยให้ไปหาที่บ้าน
ไปที่บ้านของเธอแล้วตามทะเบียนราชไม่เจอตัว
โทรศัพท์ติดต่อก็ไม่ได้ คาดว่าถ้าจะไปอาจจะไปหาสามี
เพราะว่าสามีเขาทำงานอยู่ที่สมุทรปราการ
สามีรู้หรือเปล่าว่าภรรยาติดโควิดคือก็น่าจะทราบนะ
เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยบอกภรรยาว่าต้องกลับมารักษานะครับ
คือตำรวจในโทรศัพท์ไปหาสามีผู้ป่วยแล้ว
บอกว่าเช้าเมื่อวานนี้ตอนหกโมงเช้ายังคุยกันอยู่เลยทางโทรศัพท์
ไม่เห็นมีทีท่าว่าจะหนีอะไรเลยหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีก
ทัวร์ก็ไม่เจอนะตอนนี้กำลังติดต่ออยู่นะครับ

ถามไปทางญาติญาติแล้วบอกถ้าเจอตัวยังไงก็บอกเขาว่าต้องมารักษานะ
คือยังไงเนี่ยแม่เอาให้หายหน่อย
คืออีกไม่กี่วันก็หายแล้วรักษาตัวมาตั้งแต่สิบสองสิงหาคมแล้ว

แล้วดูการเดินอะไรออกมาก็ดูก็เออน่าจะเป็นไม่ใช่ว่าป่วยหนักอะไรนะใช่ไหม

ความปลอดภัยของตัวเองแล้วคนอื่นด้วยไงนะคะ